บ้านสุดทนเลยเพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยคือเมายาบ้าอารวาสอยู่หน้าบ้านทุกวันเลย
เขาบอกอดทนมาเป็นปีแล้วนะครับ
แล้วก็เคยทำร้ายคนในชุมชนด้วยมีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราอาจจะไม่ได้เห็นพฤติกรรมเขาชัดเจนนักนะฮะ
แต่เราได้ยินเสียงไหมฮะเหมือนเขาปลาสิ่งของอยู่นะครับ
ผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้เดินออกจากบ้านแล้วคว้าสิ่งของบางอย่างปลาลงกับพื้นฮะ
เดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านของชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับ
แล้วก็เดินกลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งจากนั้นในกล้องวงจรปิด
เราได้ยินเสียงดังคล้ายของถูกปลาทิ้งในบ้านของเขานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลเทพาอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะครับ
ทีนี้ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบอกกลัว
วันดีคืนดีไม่รู้เขาจะอารวาสแบบฆ่าคนหรือเปล่าทำร้ายคนในชุมชนหรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับคุณภูพิเชษนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมอยู่บ้านติดกับผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยยี่สิบเจ็ดปี
พฤติกรรมของเขาคือเมาฮะเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยา
แล้วก็ออกอารวาสแบบนี้จนชาวบ้านกลัวหวาดภาวะ
กลางคืนนะคมตาหลับไม่ได้เลย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาในบ้านของคนอื่นหรือเปล่านะครับ
และที่หนักที่สุดเคยมาชกภรรยาของผมจนต้องไปแจ้งความกันแล้วนะครับ
มาเป็นปีแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็ยังอารวาสอยู่กันเหมือนเดิม
และตอนนี้ภรรยาของเขากลัวมากจนเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
ไม่กล้าออกจากบ้านหวาดระแวงตลอดเวลาแล้วนะครับ
ผมเขาแนะนำให้ซื้อกลองเลย ผมก็ลงทุนเลยสมัยนั้น ดีไปแล้วผมลงทุนเลยแต่ผมไม่มีกลองผมก็ไม่มีหลักฐาน
ทุกวันนี้ ก็คือว่าตอนนี้ที่ผมผมเดือดร้อนมากเลย
แต่ว่ามัน คนคนนี้อยู่แถวที่นี่เลยเมียผมมันสักวันต้องหัวใจวายตาย
สักวันเลยเพราะว่าได้ยินเสียงไม่ได้เลยเห็นหน้าไม่ได้เลย
โอ้โหเนี่ยภรรยาผมกลัวมากฮะสักวันอาจจะหัวใจวายตายนะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพเก่าเหตุการณ์ปีหกสี่นะคุณนะที่ผู้ชายคนนี้ก็อลวาดเหมือนกันฮะ
ดูสิคือเขาไปนั่งคุยกับเด็กแต่กลัวนะ
ชาวบ้านกลัวกลัวว่าเด็กเนี่ยจะถูกทำร้ายเออและนี่นี่
จังหวะนี้เขามาโอ้โห ล่อแร่ใส่ชาวบ้านเหมือนกันนะ
แล้วก็วิ่งเข้าบ้านเขาเองด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวของเราสำรวจสภาพบ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
เพราะว่ามีร่องรอยอิดเนี่ยถูกทุบจำนวนมากเลยแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้บางส่วนถูกโยนมาจนหน้าบ้านเลยนะครับ
ยังกองรวมกันอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลยซึ่งขณะที่ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ฮะ
ชายคนก่อเหตุก็เดินไปเดินมาแล้วก็มีการพูดอะไรบางอย่างคนเดียว
แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ล่าสุดเนี่ยนายอำเภอเทพาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่นะครับ
แล้วก็นำตัวชายคนก่อเหตุเนี่ยมา จะพาไปบำบัดรักษาอะไรก็ต้องว่ากันไปนะครับ
จากนั้นจะทำการตรวจหาสารเสพติดว่ามีการติดยาหรือไม่
ส่งตัวไปรักษาตามกระบวนการนะครับหลังจากที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
นำตัวของคนก่อเหตุออกจากพื้นที่ชาวบ้านบอกว่าอุ่นใจขึ้นพอสมควรนะ
แต่ยังกังวลนะว่าจะไปได้แค่หนึ่งถึงสองวันแล้วจะวนเวียนกลับมาในชุมชนอีกหรือเปล่า
อยากขอให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปรักษาจนหายขาดก่อน
ให้เขาหายเถอะนะครับนอกจากหายในการมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นแล้ว
สองก็คือต้องเลิกกินเหล้าต้องเลิกเสพยานะ